คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังข้อมูลกันไปแล้วตอนที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็กำลังติดตามหาตัวคนร้ายอยู่แต่ว่าได้ผู้ต้องสงสัยแล้วนะฮะ
คดีที่คนร้ายใช้ขวานจามศีรษะในเสารอดได้ ชื่อเล่นชื่อดื้อนะฮะ
อายุเจ็ดสิบปีแล้ว เขาเป็นอดีตเจ้าของคณะรำวงย้อนยุคชื่อดังที่เพชรบุรีนะครับ
ถูกทำร้ายเสียชีวิตที่คอกวัวของตัวเองที่ป่าละเมาะในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้ามีนาคมครับตอนช่วงกลางดึก
สภาพศพของในเสาก็คือมีบาดแผลชะกันขนาดใหญ่
ที่บริเวณด้านหลังศีรษะหนึ่งแผลแล้วก็ที่คิ้วซ้ายหนึ่งแผลนะ
ที่เกิดเหตุที่ตำรวจไปตรวจสอบเจอขวานอยู่เล่มหนึ่งนะครับ
คมขวานกับที่โคนเนี่ยมีรอยเลือดติดอยู่นี่ฮะ
ขวานนี้นะครับคาดว่าคงเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ทำร้ายในเสาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าความจริงแล้วขวานเล่มนี้เนี่ยญาติบอกว่าเป็นของผู้ตายนะฮะ
เขาใช้งานเป็นประจำเลยนะใช้ตอกเสาหลักทำคอกวัวอะไรพวกนี้นะครับ
เขาจะใช้ติดตัวเป็นประจำเวลามาที่คอกวัว
ว่าคนร้ายคงใช้ขวานอันนี้ ทุบเข้าไปที่ศีรษะแล้วก็ฟันเข้าไปด้วยนะฮะ
ทำให้ในเสาเสียชีวิตอยู่ที่คอกวัวของตัวเอง
ช่วงเกิดเหตุจากการให้การของลูกสาวของผู้ตายนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็คือยี่สิบห้ามีนาคมวันนั้นตอนสี่โมงเย็น
ในเสาก็คือพ่อของเธอออกมาจากบ้านเพื่อไปคอกวัวจะไปเลี้ยงวัว
ต้อนวัวเข้าคอกก็จะไปแบบนี้ทุกวันตามปกติ
โมงเย็นนายสุธิพงศ์วาดเขียนซึ่งเป็นลูกเขยของนายเสา
ขับรถเข้าไปตามหาพ่อตานะฮะเพื่อจะไปช่วยเลี้ยงวัว
แต่พอไปถึงลูกเขยบอกว่าก็เห็นว่าพ่อตาเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่แล้ว
ก็เลยรีบแจ้งญาติให้มาดูกัน ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมา
พ่อเป็นคนดี นี่ฮะลูกสาว ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร นะ
วันที่มาเจอศพคืนวันเกิดเหตุเนี่ย ลูกสาวก็ร้องไห้
ภรรยาญาติพี่น้องร้องไห้กันหมด
พอพอทราบเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรไหมครับ ไม่รู้เลยใครเลย หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะพ่อหนูเป็นคนดีอะไม่เคยมีปัญหากับใครเลยอะ แล้วทำไมต้องฆ่ากันได้

ไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าใครทำ
คือแบบมึนไปหมดมึนตึ๊บไปหมด

ที่วัดหนองจอกในตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ช่วงนี้พิธีต่างนะฮะ
งานศพต่างเขาก็ขอความร่วมมือกันเรื่องของผู้มาร่วมงาน

ภรรยาของในเสา บอกว่ายังทำใจไม่ได้ตอนนี้เหมือนกับขาดเสาหลักของครอบครัว
ส่วนสาเหตุที่สามีถูกทำร้ายจนเสียชีวิตภรรยาคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องขัดผลประโยชน์
เกี่ยวกับการปลูกไผ่รวกนะฮะ ซึ่งในเสาเนี่ยเขาปลูกไผ่รวกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยไร่
ก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาขโมยตัดเป็นประจำ ในเสาก็เลยไปปักเขตแดนเอาไว้เพื่อแสดงสิทธิ์นะฮะ
ทำให้คนที่เคยบุกเข้ามาลักขโมยตัดไผ่รวก ในไร่ของในเสาที่ปลูกเอาไว้อาจจะไม่พอใจ
แล้วก็มาดักทำร้ายจนเสียชีวิตอันนี้ภรรยาคาดนะฮะ
เมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจคนบ้านของผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากได้ข้อมูลว่า เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเรื่องการปลูกไผ่รวก
แล้วก็ทำไม้ไผ่รวก อันนี้เป็นบ้านของผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจไปค้น
ตามคำให้ข้อมูลของภรรยาของผู้ตาย ผู้ต้องสงสัยคนนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกับในเสา
ความจริงแล้วเป็นคนที่สนิทสนมกับในเสาเพราะว่าเขาเลี้ยงวัวอยู่ใกล้ใกล้กัน
นะฮะเลี้ยงวัวระแวกเดียวกัน ไปตรวจค้นเนี่ย
พบว่าเสื้อของผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีเสื้อเปื้อนเลือดอยู่ตัวหนึ่งในบ้าน
แต่ทีนี้ต้องรอผลตรวจดีเอนเอก่อนว่าเลือดที่เปื้อนที่เสื้อของผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เป็นเลือดของใคร นะฮะ กำลังรอผลอยู่นะครับ
ตำรวจเอาเสื้อไปแล้วส่งไปที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานที่กรุงเทพ
รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่ คือถ้าเลือดบนเสื้อของผู้ต้องสงสัยที่พบในบ้าน
แล้วตรงกับดีเอนเอของในเสาก็ อันนี้ก็ไม่ต้องสืบอะไรมากแล้วนะฮะ
ลายนิ้วมือแฝงอะไรพวกนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะครับที่ด้ามขวานที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จะมีลายนิ้วมือแฝงตรงกับผู้ต้องสงสัยไหมนะครับ เหตุการณ์นี้คดีนี้อยู่ในพื้นที่ของสภไร่สะท้อนนะครับ
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าตำรวจได้สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
ที่เป็นผู้ที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุไปแล้วนะฮะเก็บพยานหลักฐานต่างไปแล้ว
รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ทั้งเรื่องของการถูกขโมยตัดไม้ไผ่รวกปัญหาส่วนตัวความขัดแย้งส่วนตัวต่าง
คาดว่าจะได้ผลสรุปในเร็วนี้